ไปที่วัดบ้านด่านจังหวัดบุรีรำนะคะคือเรื่องนี้มีกรณีร้องเรียนทางวัดอีกแล้วนะคะ
แต่เป็นเรื่องของการเปิดธรรมะยามเช้าผ่านเครื่องกระจายเสียงของทางวัด
ข้างข้างวัดเนี่ยมีหอพักอยู่อืม
แล้วก็มีทางเจ้าของหอพักเขาชี้แจงไปทางวัดว่า
ตอนเช้าเปิดธรรมะผ่านเครื่องขยายเสียงเนี่ยเสียงมันดังมาก
แล้วก็ทำให้รบกวนคนที่อยู่ในหอพักเพราะว่าเวลาเปิดธรรมะตอนเช้า
เปิดเช้ามากประมาณตีห้า เนี่ยค่ะจนทำให้ที่วัดตอนนี้มีป้ายประกาศปิดเอาไว้แบบนี้นะคะ อ่า

ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐอะไรมาปิดประกาศนะคะ
ทางวัดปิดประกาศเองปิดไว้ที่เครื่องขยายเสียงเลยนะคะ
ข้อความตรงประกาศนี้เนี่ยติดเอาไว้แบบนี้ค่ะ เพื่อชี้แจงพระลูกวัดที่ดูแลเครื่องเสียงของวัดนะคะ
เป็นการแจ้งหลวงตาเทียมพระผู้ดูแลเครื่องเสียงข้อหนึ่ง
ให้งดเปิดรายการธรรมะยามเช้าโดยเด็ดขาดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
สอง ไม่อนุญาตให้ใช้เครื่องขยายเสียงเพื่อการใดๆในนามของวัด
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าอาวาส
สาม กรณีวันพระอนุญาตให้เปิดธรรมะได้ตั้งแต่เวลาตีห้าครึ่ง
ห้ามถ่ายทอดจากสถานีวิทยุแห่งประเทศไทย
ลงชื่อพระครูศรีปัญญาวิกรมเจ้าอาวาสวัดบ้านด่านคือติดเอาไว้
ที่เครื่องขยายเสียงของวัดบ้านด่านเลยอะค่ะ
ทีนี้พอติดเอาไว้แบบนี้นักข่าวของเราก็ไปคุยกับชาวบ้านที่เขาไปทำบุญ
ไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่บางคนก็บอกว่า
อยากจะให้เปิดก็เป็นเรื่องถกเถียงกันอยู่ในระดับหนึ่ง
แต่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูการชี้แจงของท่านเจ้าอาวาสท่านเจ้าอาวาสชี้แจง
ดิฉันเชื่อว่าไม่อยากจะเถียงต่อเชื่อว่าน่าจะจบได้นะคะ
นักข่าวของเราไปคุยกับชาวบ้านที่มาทำบุญที่วัดนะคะนางละเอียดพรมสุรินทร์
ก็บอกว่าสาเหตุที่วัดไม่เปิดเสียงธรรมะยามเช้าก็มีคนที่เขาอยู่ติดกับวัดบ้านด่าน
เขาเป็นลักษณะของหอพักอะค่ะเขาโทรมาแจ้งเจ้าอาวาสว่าคนที่มาเช่าอยู่ในหอพักเนี้ย
เขาหนวกหูเวลาที่วัดเปิดเสียงธรรมะตอนเช้าก็เลยขอให้วัดหยุดเปิดเสียงธรรมะค่ะ
หลวงตาไม่เปิดเครื่องขยายหลวงตาว่ามีคนคนหนึ่งเขาไม่ให้เปิดเขาว่าอย่างนี้
เขามีเขาไปแจ้งพระอาจารย์ว่าไม่ให้เปิดขนวกหู
เพราะว่าช่วงนั้นเขาจะนอนเขาว่าอย่างนี้

ทางด้านของพระที่ดูแลเครื่องเสียงของวัดนะคะหลวงตาเทียมหรือพระนรินทร์นะคะ
หลวงตาเทียมท่านก็บอกว่าท่านเจ้าอาวาสสั่งให้ปฏิบัติตามคำสั่ง
เพราะไม่อยากจะมีปัญหากับเจ้าของห้องเช่าทางวัดก็ทำตาม

แต่ชาวบ้านไม่พอใจนะคะเพราะว่าทุกครั้งที่ออกไปบินทบาท
ชาวบ้านที่รอใส่บาทจะถามค่ะทำไมวัดไม่เปิดธรรมะยามเช้า
ชาวบ้านอยากฟังตอนนี้ทางวัดบอกว่าพระเองก็อึดอัด
ไม่รู้จะตอบชาวบ้านว่าอย่างไรแต่ท่านเจ้าอาวาสยืนยันว่าไม่เปิดแล้ว
สำหรับเรื่องนี้นะคะก็ต้องรอให้มีการพูดคุยทำความเข้าใจ

คือถ้าฟังจากหลวงตาเทียมเนี่ยนะแสดงว่าที่เปิดนี่ก็คงจะดังอยู่พอสมควร ค่ะ
เพราะถึงขนาดเดินไปรับบาทเนี่ยไปบินทบาทตอนเช้าเนี่ยชาวบ้านชาวบ้านยังถาม
คือเรื่องเครื่องเสียงลำโพงวัดของวัดโดยเฉพาะตามต่างจังหวัด
อันนี้ต้องยอมรับผมเองก็บวชเรียนมาเป็นลูกศิษย์วัดอยู่ก็ทุกปิดเทอม
อันนี้ยอมรับว่าเสียงมันดังจริงแล้วมันต้องมีคนคอยดูแล
ว่าจะเปิดช่วงไหนเปิดเพราะอะไรมีงานมีกิจอะไรถึงต้องเปิดเนี่ย
แต่ทีนี้ปัญหานี้ท่านผู้ชมต้องแยกนะครับก็คือไม่ใช่เสียงระคัง
ไม่ใช่เสียงกลองเพล ไม่ใช่เสียงพระสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็น
แต่นี่คือเสียงการเปิดเครื่องขยายเสียงแล้วเป็นเรื่องของธรรมะทางวิทยุ
ที่เขาเปิดให้ชาวบ้านฟัง ตรงนี้มันก็เลยเอ๊ะตกลงแล้วเอายังไงกันดี
ชาวบ้านบางคนก็บอกเออดีนะฟังทุกเช้า แต่ชาวบ้านในส่วนอื่นเขาก็บอกว่า
มันไม่ใช่เสียงระคังนี่ มันไม่ได้หมายความว่าคือทุกวัดต้องเปิด
มันไม่ได้มีความจำเป็นว่าต้องเปิดมันไม่เหมือนกับการตีละครั้ง
ไม่ใช่กิจที่เป็นวัดปฏิบัติของสงฆ์อันนี้คือไม่รู้ว่าหลวงตาเปิดเองด้วยหรือเปล่านะ
คือหลวงตาเป็นคนคุมเครื่องเสียงไงแต่หลวงตาตอนนี้คงไม่ได้เปิดแล้วเพราะว่า
ทางท่านเจ้าอาวาสท่านแปะป้ายไว้แล้วว่าช่วงไหนให้เปิดอะไรยังไงบ้าง
พอเป็นปัญหากรณีถกเถียงกันเกิดขึ้น
ได้โพสต์ข้อความระบุแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ
ขอพูดสั้นในนามวัดและในฐานะเจ้าวาด
เพราะปกติเป็นคนพูดไม่มาก
โดยสรุปใจความสำคัญได้แบบนี้ครับ
ก็คือเหมือนกับท่านเจ้าวาดพยายามจะชี้แจงเรื่องการ
พระที่ดูแลเครื่องเสียงไม่ต้องเปิดแล้วนะธรรมะตอนเช้าเนี่ย
ไม่มีใครโทรมาขู่หรือมาสั่งให้ปิดรายการธรรมะ
แม้แต่เจ้าของหอพักข้างวัด
ก็ไม่ได้มีส่วนร่วมในเรื่องนี้เช่นเดียวกัน

การสั่งให้พระลูกวัดงดเปิดรายการธรรมะช่วงเช้า
เป็นความประสงค์ของเจ้าอาวาส
ที่มาของความประสงค์มีเหตุปัจจัยหลายประการ
เช่นความเหมาะของรายการธรรมะในสถานีวิทยุ
ปัญหาจากเครื่องเสียงที่ใช้มาเป็นระยะเวลานานสิบสองปี
ช่องทางในการเสพธรรมะมีมาก
ทุกคนมีสิทธิ์เลือกเสพตามอัธยาศัยอยู่แล้ว
และ คนเราควรเคารพสิทธิพื้นฐานของกันและกัน
วัดเปิดธรรมะตอนตีห้าทุกวัน
ก็ใช่ว่าจะมีคนเห็นด้วยทั้งหมด
คำชี้แจงของท่านเจ้าอาวาสฟังแล้วเออจบอะ
นะคะ ทีนี้ท่านเจ้าอาวาสก็บอกด้วยว่า
ถ้าใครอยากรู้เหตุผลที่ยาวกว่านี้ละเอียดกว่านี้
ให้มาที่กุฏิเดี๋ยวจะแจกแจงให้ฟัง
หรือใครอยากฟังธรรมะแต่ไม่มีวิทยุ
ต้องอาศัยฟังจากหอกระจายข่าวของวัดอย่างเดียว
ขอให้แจ้งมาท่านเจ้าอาวาสบอกว่าไงรู้ไหม
เดี๋ยวจะซื้อวิทยุไปให้ถึงบ้าน
คืออันนี้ ผมบอกเลยเลยนะ

ท่านเจ้าวัดวัดบ้านด่านเนี่ยอันนี้เป็นพระนักพัฒนา

ว่าในมุมของคนบางทีเขาก็เป็นคนพุทธ
เลื่อมสายศรัทธาในพระพุทธศาสนาอุดหนุนวัดอุดหนุนสงฆ์นี่แหละ
แต่การจะฟังเรื่องของการเผยแพร่ธรรมะทางวิทยุ
คนมาเทศหรือว่าจะพระมาเทศหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย

ค่ะก็ต้องเคารพสิทธิขั้นพื้นฐานซึ่งกันและกัน

ใช่หรือเขาอยากฟังเขาอาจจะมีวิธีอื่นที่เขาก็ฟังอยู่แล้ว